สวัสดีครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยครับ

เอกชัยครับผมเอกชุมพรสุรพั

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
ก่อนอื่นนะครับมีข่าวดีมาฝากกันนะครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้ครับ

นี่เลยครับวิทยาขึ้นมาแล้วนะครับ

อย่าลืมนะครับมีนัดกันเสาร์หน้าครับ

อิมแพคอารีน่าเมืองทองธานีนะครับ

ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปครับ
มาร่วมกันลุ้นร่วมกันเชียร์สุดยอด

ชะนนพัฒน์รวมไปถึงลูกครึ่ง

ห้ามพลาดนะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคม

ส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

เป็นนักชกยอดกระตันยูนะครับ
ชกมวยแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปรักษา

เอาก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงเข่าเลี่ยมทองเมืองยะโม

โรงเรียนกีฬาโคราช ชื่ออนุภาพเทียประสงค์อายุ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบเก้า ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน ยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเห่าดงนงลักกุ้งเผา ชื่อ สุพลแสงเพ็งอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบ ครั้ง แพ้ สิบหก ครั้งและเสมอ สอง ครั้ง
วยคู่นี้นี่คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะครับก่อนหน้านี้
เคยขึ้นป้ายจะให้เจอกันหลายต่อหลายครั้งแล้วที่ภาคอีสานครับ
สุดท้ายแคล้วกันแล้วก็นี่เลยครับ มาเจอกันจนได้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐเลยครับ
แชมป์ภาคอีสานทั้งคู่นะครับมุมแดงนี่แชมป์ห้าสิบเอ็ดน้ำเงินนี่แชมป์ห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ
เดี๋ยวดูครับเก่งเล็กเก่งใหญ่มาเจอกันนะครับ
วันนี้สี่มีนานะครับส่วนพรุ่งนี้ห้ามีนา
วันเกิดคุณทรงชัยรัตนสุบันครับ เมื่อสักครู่ฉลองวันเกิดด้วยนะครับ
แจกตังค์เด็กทั่วสตูดิโอเลยครับ
ทรงแจกตังค์พี่ชัยยังอ้าวเดี๋ยวผมจะไปขอซะหน่อย ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อาวุธ
ฉลองวันเกิดของน้าทรงด้วยนะครับที่จัดศึกยอดมวยไทยรัฐติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ป่าและพี่บุ๋มครับ
ไปบนเวทีเลยคู่เปิดหัวคู่ที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
กริจทองคำโรงเรียนกีฬาโคราชหนึ่งร้อยยี่สิบน้ำเงินเห่าดงนงลักกุ้งเผาหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากัน
ที่สำคัญที่สุดนี่เป็นแชมป์ภาคอีสานทั้งคู่เลย
นี่ชกมวยรักษาแม่นะ เออ

เห่าดงนงลักษ์กุ้งเผา

บุดหวิดจะเจอกันที่ภาคอีสานหลายครั้งแล้วมันไม่เจอกันสักที
เจอกันมันคู่ควรกันเหลือเกินจนมาออกไทยรัฐทีวีกับบรรดาพี่น้องแฟนบัตรมวยได้ดูได้ชมกันนะครับ
แชมป์ภาคอีสานทั้งคู่นะครับแดงกลิดทองคำน้ำเงินเห่าดง
ดูใกล้ไอ้ฝ่ายแดงหน้าตามันน่ารักเหลือเกินนะกริชทองคำ

ตัดผมไม่ต้องบอกมันช่างกว่าเบอร์หนึ่งหมายถึงว่าต้องผมต้องให้เกียรติเลย ดูธรรมะทแมงนะ นักมวยมันต้องอย่างนั้นนะนะการแต่งตัว
สะอาดสะอ้านโอ้โหเจอแข้งขวา ค่อยๆขยับเดินเข้าหานะเห่า ดงมีสมชายมิตซูนี่นี่เขานำมาเด็กคนนี้มันกตัญญูพวกเราต้องเอามาออกกับรายการยอดมวยไทยรัฐ เจอ แข้งซ้ายยังไม่โต้ยังไม่โต้ อืมอืม โอ้โหแน่นด้วยดิแข้งนี้กฤษทองคำ

ต้องต่อยอาวุธต้องออกนะครับถึงจะมีคะแนนไม่งั้นกรรมการเตือน

แต่ตรงนี้มีสิทธิ์นะ เตือนหนึ่งเตือนสองไม่ชก

อ่าถือว่าไม่ออกโอ้ยแข้งขวาเตะติด
กรรมการทั้งหมดมาจากวิทยาราชดำเนินนะครับ
ขอบคุณคุณไพรปัญญาลักษณ์คุณเฉลิมพงศ์คุณจิตเชี่ยวสกุล
นี่ส่งกรรมการมาจากราชดำเนิน

เขาดูแลหลายๆอย่างเลยนี่ เปี้ยงครับหมัดซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาเบาๆยังโยกขยับในช่วงปลายแข้งซ้ายหน้าเตะนี่ นี่ จิ้มหมัดซ้ายสวน
นี่รอหาเหลี่ยมนะเพียงยกแรกอะยังหาทางเข้าหาเหลี่ยม ทางใครทางมัน ก็ดูชั้นดูเชิงกันหน่อย

นี่ถ้าเราจะพูดถึงว่าการยืนมวยความน่ารักเนี่ย

ในยุคนี้สมัยนี้ความน่ารักไม่ไม่สนแล้ว
เดี๋ยวนี้กรรมการก็ต้องเอาลูกบู๊ลูกดุดัน
น่ารักกับแข็งแรงเอาอันไหนอะ

ในช่วงปลายยกแรก
เห็น เหมือนกันนะ อาวุธเต็มเต็ม

ผิดจังหวะเองรู้ด้วยนะว่าจะโดนขวาสวน
มวยนี่เดี๋ยวนี้เรื่องศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันต้องทันเกมกันหมด
อืม มันต้องมองข้ามช็อตนะพวกแบบนี้
โอ้ยเกี่ยวร่างเลยเสียหายเลยนะ สวยงาม

เตะครับติดท่อนแขนครับทางกิจทองคำ

ต้องมาติดตามยกที่สองว่าจะเป็นไงบ้างครับ

ท่านผู้ชมครับแฟนวอลเลย์บอลนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ

ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์วันนี้ส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทย
ชิงชนะเลิศทั้งสองทีมครับทีมชายกับทีมหญิง
ทีมชายนั้นพบกับออสเตรเลียทีมหญิงนั้นพบกับญี่ปุ่น
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดหลังจากจบมวยแล้ว แต่ว่าตอนนี้บนเว
ทีนี่ ด้านล่างชี้กันไปชี้กันมาเข้าตำรา เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินลุ้นกันที่วงในอาวุธคล้ายคลึงกันทุกอย่างนะครับ อ่า เหมือนกันเลยอะ อย่าง
ครับแกะเลย ปั้มตี วัดกันที่พละกำลัง ทรงมวยแน่นใช้ได้เลยนะครับกรีทองคำแดง
ขวาทั้งคู่แข้งซ้ายเตะหลุดคืนด้วยซ้ายติดแขน อ้าวขยับ
เดินด้วยความมั่นใจฮุกด้วยซ้ายพยายามโต้ตลอดนะ

โอกาสน็อกมีนะท่านผู้ชมถ้าหน้าเปิดแบบนี้

นี่น้ำเงินเห่าโดงแดงกิจทองคำ
แดงหันมาตีหน้าน้ำเงินหันมาตีหน้าขาแทน
แข้งขวาเตะเต็มเต็มลำตัว

ซ้ายแล้วแทงติดเครื่องแล้วแทงซ้ายมาสวยงาม

นี่บนเวทีนะอาวุธเยอะเห่าดงแต่ถ้าอาวุธสุขมีกรรมการ

จังหวะบวกหมัดกันหน้าเปิดด้วยนะ
หน้าโดนนับโดนน็อกทั้งคู่เลย
แทงแหลมได้สวยนะครับแดงกิริทองคำผมว่า
แต่น้ำเงินนี่พริ้วดูพริ้วกว่านิดนึง อันตรายทั้งคู่นะมาถึงตรงนี้แล้วชิงกันไปป
ล็อกสวยด้วยดิแดงจับแน่นเลยเนี่ยแทงแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ เสร็จ ล็อกแน่นเลยครับ ชกไปชกมาแดงไหวใหญ่กว่านิดนึง ถ้าล็อกอย่างนี้ดิ้นไม่หลุดนี่เสียหายนะ
เอาต่างฝ่ายต่างแลกแข้งขวาทั้งคู่

พลาดนิดเดียวหล่นนะ ไป
นี่หลับเลยนะ มันแน่นอนโอ้โห
แหลมเฟี้ยวเลยสวยด้วยครับลูกเมื่อสักครู่

แล้วรัดแทงรัดตีสวยงาม
นี่ กิจทองคำ
ต้องถอดหัวออกมาสู้เลยครับแดง

ข้อแข็งแรงดีมากครับกิจทองคำ
ผมว่าชกกันแบบนี้กรรมการนี่

หันซ้ายหันขวาแล้วนะออกไม่ถูกออกไม่ถูก

จะแจ้งนี่อยู่ที่แดงเลยนะ
น้ำเงินนี่เวลาออกแล้วสวย
น้ำเงินเหลี่ยมตัวดีใช้ได้เลย
จังหวะต่อยหมัดนี่กว้างไปนิดนึงครับ

เห่าดงลูกกระตันยู

คู่แรกของเราครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง ร้อน เครื่องร้อนขึ้นไหม
เลยครับนี่ ไอ้ฝ่ายน้ำเงินนะครับเห่าดงนี่ขยับเข้าหาแล้วครับ
ต่อยหมัดเข้า หัวแข้งขวาตามโอ้โหโดนเข้าไปกิจทองคำนี่
หมดครับแข้งขวาคืนเต็มๆเลยครับ นี่ รูปร่างดีทั้งคู่นะครับ
ดูอาวุธหนักๆครับขวานี้พี่ชัยหน้า หงายเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวบกหูเลยครับ
เออ วันนี้แฟนมวยของเราแน่นขนาดเลย นะครับนี่ชาวต่างชาติครับครับ
นำโดยอดีตนักมวยเก่าครับกรเพชรเพชรราชพัฒน์หรือเดชรัตครับ
พาลูกน้องครับชาวอเมริกาครับมาชมมวยที่ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
เอาอเมริกามาที่นี่แล้วนะครับแล้วคนไทยดูหรือยังครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐว่ากันว่ายิ่งดูยิ่งติดครับ
ตามต่อครับบนเวที ชมกันต่อครับยกที่สาม
กริตทองคำยกนี้เห็นจุดอ่อนเลยนะครับ
ยกนี้เริ่มกระทุ้งในแล้วล็อกสวยจับสวยด้วย
ล็อกแบบนี้น้ำเงินต้องดิ้นครับ ทางที่ดีที่สุดนี่มันต้องถอดออกมา
ถ้าปล่อยให้ล็อกแบบนี้โดนตีนิ่มเลยนะ นี่ภาษามวยก็บอกชกแบบนี้มันเบียดกันเหลือเกิน
โอ้ยแข้งขวาปลายเท้าโดนปลายคาง ยังไม่จะยังไม่แจ้งนะถ้าเดินเข้าไป
เต็มเต็มสองเม็ดแล้วเห็นเห็นเนี่ย สองทีแล้วนะ
เดินด้วยความมั่นใจแล้วครับนี่
แต่ดูไอคิวสมองมวยนี่น้ำเงินดูพลิ้วเลยนะ
แต่ปะทะปะทะนี่แดงได้น้ำหนักได้แรงเสียดสี
ถ้าย่องแบบนี้น้ำเงินพอได้อยู่

ซ้ายแทงซ้ายแทงพยายามปั้มแล้วหมุน

ดูมาถึงตรงนี้อาวุธมันจะใกล้เคียงกันทุกอย่าง

ถ่ายก๊อปปี้มาถ่ายเอกสารมา

ใครหมดแรงแพ้ทันทีครับคุณผู้ชม
คะแนนไปด้วยนะท่านผู้ชมทางบ้านในขณะนี้

กีดทองคำนี่ได้หนักน้ำเงินนี่มัน แม่
มันเข้าเต็มตัวลำบากกับแรงปะทะสู้ไม่ได้มันต้องใช้เชิงแบบนี้แหละครับ

ต้องไปวัดกันยกสี่ยกห้า นี่ไงตีนขวามาไง

ชิงเหลี่ยมแบบนี้น้ำเงินดูได้เปรียบเล็กน้อย

แพ้วันนี้เป็นเห่าเผาเลยนะ เอาเอา
ขยับ โยกโยกขยับ
หาจังหวะหาจังหวะหาชกแข้งขวาเตะติด โดนแทง ขวา โอ้ โหแทงท้าย
วงในวงในเอารูดมาเน้นมา
นี่แม่ได้จังหวะนี้สวยงาม

เหลี่ยมนี่กินกระทั่งแม้ช่วงล้มลงไปเลยนะ

เนี่ยน้ำเงินต้องออกพิ้วแบบนี้ไง

ติดในวงในขวาตีไปเรื่อย
คนนี้โต้ตลอดนะโต้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบ
น้ำเงินมีเถียงมีโต้ตลอด
วงในปะทะตรงไม่ได้เนี่ยโดนเหวี่ยงโดนโล้ขึ้นมานี่แดงดูดีเลย
แต่เวลาข้างนอกขยับขยับด้วยกันนี่น้ำเงินมีออกตีนนะ
โต้ทุกเม็ดนะเข่าดง
เตะตีโต้ตลอดไม่มีการให้กินเปล่า
ทั้งคู่ไม่ง่ายแล้วครับถ้าเปิดหัวแบบนี้สนุก ขยับ ทีมงาน

โยกขยับโยกขยับเดินเน้นที่แข้งขวาเตะ
หมดยกพอดี เตะแล้วคาด้วยดิ
มวยคู่แรกนะครับผ่านมาครับสามยกโอ้
ทางด้านฝ่ายแดงครับกิจทองคำขยับเข้าหาเตะขวา

ทางด้านเห่าดงนี่ก็ไม่ธรรมดากระดุเหลือเกินนะครับ
อาวุธมวยนี่คู่ขี้คือทันกันเลยแหละ มวยคู่นี้นะพอๆกันเลยครับ

มีแข้งมีเข่ามี ศอกสลับครับ
ไม่ห่างนะครับมวยคู่นี้ครับ โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุ
ครับ ข้างๆก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ

ชมกันต่อยกที่สี่
ต้องเปิดเกมให้เร็วเลยนะครับแดง
กริจทองคำน้ำเงินนี่แม่ภาษาสมัยใหม่ก็บอกสายพลิ้ว

ต้องสู้กับลูกหนักแดงให้ได้ครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาไว้
นี่น่าจะเป็นอาวุธทีเด็ดของน้ำเงินเลยเห่าดงนงรักกุ้งเผา
อย่างนี้นะเขาเรียกว่า ยันกันเบียดกันแย่งกันเข้าป้าย
ใครทำได้ดีเอาไปครับยกสำคัญเลยแล้วยกเนี้ย
แข้งขวาพยายามสาดตลอดนะครับเห่าดง
แต่ว่าตอนนี้เดินไม่เลิกเดินไม่หยุดแล้ว
หยุดไม่ได้ดิจิตทองคำถ้าเดินต้องเดินให้ตลอด
เดินแล้วมันโดนคาไว้แบบนี้สวยเลย
เน้นหมัดขวา สวยงามกัน
แทงตีกันแล้วขามอย่างนี้แข้งขวาสาด
ไปโดนพอขยับเข้าไปโดนแข้งขวาเห่าดงทุกที

เข้าเป้านะเข้าเป้าตลอดเน้นใน
แดงต้องมาเน้นในแล้ว ตีได้หรือเปล่า
พยายามจับเค้นเน้นมากันเข่าตีแล้วกันตีแล้วคา

นะกิจ ทองคำ นิ่งเฉยไม่ได้ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
น้ำเงินนี่มันแหม่อ่อนแอ่นไปนิดนึงแต่ทรงมวยนี่
แดงบอกไม่ได้เลยว่าจะมากินน้ำเงินง่ายนะ

แข็งแรงจริงนะนี่ไง
โอ้โหแข้งหมัดขวาพยายามต่อยตลอดนะครับกิจทองคำ
อาวุธเอาใส่ลูกขยันด้วยดิเอาล็อกแบบเนี้ย โอ้ย
ล็อกแบบนี้แล้วล็อกแน่นมากตั้งแต่ยกสองแล้วกริดทองคำ จับแข็ง
เจอเข่ามันก็ดักมันโต้ไปเรื่อยนะเข่าดง เอาละอย่างนี้มันถือว่ายังยังยันกันตลอดเบียดกันตลอดครับคุณผู้ชม
หายใจไม่ทั่วท้องขยับเดินกิจทองคำ
มาโดจะไปเกี่ยวขาเจอหมัดซิม เจอหมัดจิ้มเข้าไปมีเป๋เล็กน้อยเลย ยังโชคดีนะขาไอ้ฝ่ายกิจทองคำ
ลอดออกไปนอกเชือกนะ โอ้โหเจอหมัด เจอ หมัด เจอแท่ ง ถ้าไม่ออกมาโดนตีนขวาอีก โดนอีก แล้วแม

ช่วงของวินาทีสำคัญนะหมัดขวาพยายาม
ต่อยตลอดดึงเหลี่ยมพลิกแล้วตีด้วยเข่าขวา

มันยังโต้ตลอดนะไอ้เจ้าเห่าดง

ลูดมาซ้ายตี
โอ้โหมันจับสวยงามเลยนะ
เรี่ยวแรงมันพอกับสมชายสำนักบกเหมือนกันนะ

ต่อยยิ่งแรงยิ่งต่อยยิ่งแข็งนะ
ยิ่งต่อยยิ่งแรงยิ่งต่อยยิ่งแข็งดักแทง
แล้วชกถูกวิธีด้วยเดินแล้วเดินตลอดเลย
ติดในดิ้น พละกำลังในช่วงปลายยก

ในช่วงปลายยกเหลืออีกสิบวินาที
ขยับเดิน เจอหมัดเข่า

แม่เสียงเชียร์มันเริ่มเบาบาง

ป้าป้าจบหมดยกสี่

โอ้โหนี่กิจทองคำนี่เร่งเครื่อง

ครับ เอ๊ะมีแผลแตกด้วยนะ โอ้ทางด้าน

โดนขีดทองคำคืนหนักๆเลย

ครับ อ่าฮะ เหมือนกุ้งนะนงรักกุ้งเผาเลยครับ

ครับ เอ้ามวยคู่นี้แหม่
ทรงอาจจะไม่สวยงาม

เกินครับ เอาใคร

จะได้เอาเงินชกมวยเสร็จ

สุดท้าย ยกที่ห้ายกสุดท้ายท่านผู้ชมครับพบ

ทีมชายนั้นทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลียทีมหญิงพบกับญี่ปุ่นนะครับ
บนเวทีครับเกมหลังจากที่ผ่านไปสี่ยกเป็นฝ่ายตั้งรับ
ยกห้าต้องเปลี่ยนเกมจากรับมารุกตลอดครับ

เดินแล้วทำเขาได้หรือเปล่า นี่แหละ
มวยถึงบอกว่าการฟิตซ้อมความเป็นอยู่นี่สำคัญมาก
แต่สามยกเนี่ยต้องบอกว่าออกอาวุธได้สวยนะน้ำเงิน

ซ้อมดีตั้งใจที่สุดในชีวิตเลยวันนี้ออกทีวีไหน
แล้วทำไมไม่บอกตอนยกสองนี่ป่ะ มันส่วนมาก
เขาจะไปถึงนั่นทุกคนแล้วบอกตอนนี้มวยได้เปรียบ

เจ้ากิจทองคำจากโคราช

เฮงบัตรพระเจ้ามีหรือเปล่า

นี่แหละครับกับยอดมวยไทยรัฐยังเหมือนเดิมบรรดา
พี่น้องแฟนหมัดมวยขาน้อยขาเล็กขาใหญ่

โตบังบอลอย่างนี้ตีเล็กสิงห์ล็อกสอง
แม้กระทั่งที่นี่ก็ดรเยอะนะ
ด็อกเตอร์ยาใจรู้จักไหม
สมัยก่อนนี่ดรยาใจนี่รุ่นเก่านะ
ทำมวยตอนนี้บอกติดตามดูตลอดมวย

จ็อกกี้น้อยจ็อกกี้น้อยนั่นหนองแคร์เนี่ย

ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำมวยแล้ว

เอาล่ะตอนนี้เกมบนเวทีทุกอย่างเหมือนสารภาพ

ใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะ
ต้องแจ้งบอกว่า สามสิบ มีนาคมนี้

พระจันทร์ฉายกิ่งซางเล็กกับเสาเอกใหญ่ไม่ใหญ่อ่ายังไม่พอนะโอ้ยหมัดหมัดหมัดมามีเสียวตลอดนะไอ้เจ้ามาพยายามเหลือเกินพยายามเหลือเกินเห็นไหม ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยอุตลุดโอ้เจอสวนคืน มันทำท่าจะเสียว
เสียวไม่สุดนะดินะเสียวไม่สุด แม่เล่นเอา

เซี่ยวมาเลย แต่ถือว่า เราพักกันสักครู่ครับ